คุณแมททิวดีนได้มีการออกมาประกาศตัวเอง
ผ่านสื่อโซเชียลนะคะบอกว่าเขานี่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะคนรอบข้างรวมไปถึงครอบครัวของคุณแมททิวก็มีการไปตรวจหาเชื้อกันนะคะ
ก็แทบทุกคนเลยค่ะยิ่งคนใกล้ชิดอย่างภรรยาคนสวยอย่างคุณลิเดียกับลูกนะคะ
เห็นบอกว่าตั้งแต่ทราบเรื่องเนี่ยก็คือแยกกันเลยกับคุณแมททิวนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ลีเดียกับลูกเองก็แยกกันกักตัวด้วยแล้วก็รอผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเรารายงานไปว่าผลตรวจเนี่ยน่าจะออกเมื่อคืนก็คือคืนที่ผ่านมานี้นะคะ
แต่ว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนค่ะคุณลิเดียก็ได้โพสต์ข้อความว่า
อดทนนะคะโควิดเราต้องรอดแล้วก็เขียนข้อความว่าการรอคอยนี่แหละค่ะ
ก็คือต้องรอผลตรวจอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะก็เป็นไงก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวคุณลีเดียด้วยนะคะ
ถือว่าครอบครัวนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่กล้าหารที่จะกล้าออกมาบอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เพื่อที่ให้คนอื่นคนรอบข้างได้ระมัดระวังตัวเองนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
ต้องบอกว่ากระทบในหลายภาคส่วน
ที่จะออกสตาร์ทว่ายน้ำข้ามเกาะเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้โตโน่ขอยกเลิกคิวของเพื่อนนักแสดงเพื่อนนักร้อง
รวมไปถึงผู้หวังดีที่จะมาร่วมว่ายน้ำ
เพื่อระดมเงินช่วยเหลือเต่าและสัตว์ทะเลนะคะ
โดยตัวเขาเองนี่แหละค่ะขอปฏิบัติหน้าที่นี้เพียงคนเดียว
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่กำลังแพร่ระบาด

ก่อนจะทิ้งท้ายว่าให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดี
ถ้ามีแรงเหลือก็ส่งกำลังใจมาให้ท้องทะเลด้วยนะครับ
และทางด้านนักแสดงหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลนะคะ
ก็ได้เผยความรู้สึกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
ถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนตอนนี้

สุขภาพการงานการเงิน
เหมือนอยู่ในภาวะเสี่ยงตลอดเวลา
เลยอยากขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังป่วย

ธุรกิจที่กำลังตกทุกงานที่ต้องยกเลิก
เป็นว่าเป็นเวลาที่ต้องเข้าใจกัน
และควรใช้เวลานี้อยู่กับคนที่เรารัก

เราจะลำบากและสู้ไปด้วยกัน
อันนี้หนุ่มอเล็กซ์เขาเขียนเอาไว้นะคะ
เช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างหนุ่มอธพรค่ะ

ให้กำลังใจหมอและพยาบาลทุกท่าน

ฟังความรู้สึกของพี่หนุ่มกันหน่อยค่ะ

ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลทุกท่านนะครับ

ต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะครับ
สู้นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ

กำลังใจแพทย์และพยาบาลทุกคนครับ
กำลังใจในตอนนี้สำหรับเราคนไทยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
บูลลี่กันการโทษกันการว่ากัน
ตอนนี้มันเป็นอะไรที่บรรทอนจิตใจกัน
เพราะฉะนั้นเราทุกคนไม่ต้องจับมือกัน
แต่ว่าพวกเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะ